มาดูเรื่องความร่ำรวยมหาเศรษฐี

เจียรวนลแชมป์มหาเศรษฐีไทย
อู้ฟู้เฉียดล้านล้าน
ซึ่งเป็นการจัดอันดับของนิตยสารฟรอปนั่นเอง
ส่วนคุณอาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุล

ไม่ติดอันดับ ไม่

ดูเรื่องของการจัดอันดับ ห้าสิบ มหาเศรษฐีไทยกันหน่อยนะคะ
ก็เป็นการจัดอันดับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ

โดยตระกูลเจรวนลแห่งเครือเจริญโภคภัณฑ์
ก็ยังครองอันดับหนึ่งต่อเนื่องเลยนะคุณผู้ชม
มูลค่าทรัพย์สินสามหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยโอ้ย
แสนสามหมื่นเจ็ดพันล้านบาทนะคะ
อันนี้ก็อาจจะด้วยแรงหนุนจากราคาหุ้นของบริษัทในเครือ
ได้อนิสงฆ์จากบรรยากาศการบริโภคที่สดใส
แล้วก็มีบริษัทประกันภัยผิงอัน

ไม่มีหรอก วันหนึ่งเข้ากี่รอบต่อกี่รอบ เออครับ
อันดับหนึ่งไปแล้วดูอันดับที่สองบ้างนะคะคุณผู้ชม
อันดับที่สองคือตระกูลจิราธิวัฒน์แห่งกลุ่มเซ็นทรัลนั่นเอง
ทรัพย์สินเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็ หกแสนหกหมื่นสองพัน ล้านบาท
จาก หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่ผ่านมา

ก็เป็นคุณเฉลิมอยู่วิทยาแห่งกระทิงแดง

ใช่ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นแปดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็ หกแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท
ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา
สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
รวมเป็นมูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่า ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านบาท
นี่จะรายงานให้ครบไหมคุณ

ตระกูลศรีวัฒนประพานายวิชัย
ทรัพย์สินรวมอีก ห้าพันสองร้อย ล้านนะครับ

ใช่ปีนี้มหาเศรษฐี๓๒อันดับ
มีทรัพย์สินระดับพันล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไป
ถือว่าเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วปี หกสิบ สี่ อันดับนะคะ

มันเห็นถึงความมั่งคั่งที่เพิ่มมากขึ้น

มีสองรายที่เป็นมหาเศรษฐีใหม่
ติดอันดับเป็นครั้งแรกหลังจากที่เอาบริษัท

ก็คือคุณสหรัฐรัตนาวดี

เข้าตลาดเมื่อธันวาคมที่ผ่านมา
อันนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ที่ร่ำรวยที่สุด
สินมูลค่าก็คือ สามพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่า หนึ่งแสนหกพัน ล้านบาท
ส่วนอีกหนึ่งอันดับก็คือคุณประจักษ์ตั้งคารวะคุณ

ทรัพย์สิน สองพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่า หกหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านบาท

นายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสด
ของบมจกรุงเทพดุสิตเวชการก็แน่นอน
เจ้าของกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพและสายการบินบางกอกแอร์เวย์

ส่วนอันดับที่ สี่สิบสี่ ก็น่าสนใจนะครับ
ทรัพย์สินรวม หกร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ

เขาก็จะใช้ข้อมูลเป็นข้อมูลทางการเงิน
แล้วก็การถือครองหุ้นที่ได้รับจากครอบครัว
แล้วก็ผู้ที่ได้รับการจัดอันดับข้อมูล

รวมถึงหน่วยงานกำกับดูแลรวมถึงทรัพย์สินของครอบครัว
แล้วก็ทรัพย์สินที่ถือครองโดยสมาชิกในครอบครัวหลายรุ่น
มูลค่าทรัพย์สินในบริษัทมหาชน
ก็คำนวณจากราคาหุ้นและอัตราแลกเปลี่ยน
ณวันที่ ยี่สิบ เมษายนปีนี้นะคะ
ส่วนทรัพย์สินในบริษัทที่ถือครองส่วนตัว
ประเมินค่าโดยเปรียบเทียบกับบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเดียวกัน

ทรัพย์สินรวมของห้าสิบบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยเนี่ย
ถ้าคิดเป็นมูลค่ามูลค่าสูงถึงเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ล้านล้านบาทโดยประมาณนะครับ
ผู้ที่ติดอันดับถึงสองในสามมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น
จากสถานการณ์ตลาดหุ้นขาขึ้นและเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น
ธนาคารโลกคาดการณ์ว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เศรษฐกิจไทยจะขยายตัวกว่าร้อยละสี่ในปี สองพันห้า

วกกับความต้องการในประเทศฟื้นตัวนะครับ
แม้ว่าเศรษฐกิจจะเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป
โดยสิ่งที่สะท้อนความมั่งคั่งคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างที่คุณอาริยาบอก
มีถึง สามสิบสอง อันดับที่มีทรัพย์สินระดับพันล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปนะครับ

ใครที่อยากจะอ่านครบในทุกอันดับนะ
คือ ห้าสิบ อันดับมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีไม่ได้สิ

ก็สามารถดูได้นะฮะในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรานั่นเองนะครับ